รถเก๋งคันนี้ไม่รู้ว่าขับมายังไง
พุ่งเข้าไปที่บ้านของชาวบ้าน

ทะลุเข้าไปเร็วทะลุกำแพง

แล้วคนขับเนี่ยไม่ได้อยู่ในรถนะฮะ อ้าว

ไปร้องคลวนคลางอยู่ที่ริมถนน
เป็นนักดนตรีผมยาวสยาย

มาจากอุทัยใช่ไหมพี่ เออไปไหนก่อนจะส่ง เมาหรือเปล่าเนี่ย อะแล้วไปยังไงครับไปชนในบ้านเขาอะ ใช่ครับ ครับ ไม่เมาครับ หมาตัดหน้าครับ หมาตัดหน้าผมหักหลบครับ เขาบอกว่า

หักหลบแล้วรถก็เลยพุ่งเข้าไปแบบนี้

ตำรวจสพนฉางที่อุทัยธานีและกู้ภัย
รับแจ้งเหตุว่ามีรถเสียหลักหลุดโค้ง

ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วพุ่งเข้าไป

เจาะไปที่ร้านขายเฟอร์นิเจอร์

ตั้งอยู่ริมถนนสายหนองฉางทับพันด้วยครับสภาพร้านพัง
เสียหายรถก็พังคนก็เจ็บ คนขับรถคันนี้คือนายชลิตครับ
เป็นนักดนตรีพื้นเพเป็นคนหนองฉางอุทัยธานีครับมีอาชีพ
ร้องเพลงเล่นดนตรีนะครับใกล้ๆตัวเขายังมีกระเป๋ากีต้าวางอยู่เลย
อยู่ริมเสาไฟอะฮะ กระเป๋ากีตาร์สีดำๆอะเจ้าตัวบอกว่าคืออย่างนี้ รับจ้างร้อง
เพลงที่ผับที่กรุงเทพ หลังจากเสร็จงานก็จะกลับขับรถกลับบ้าน ที่อุทัยธานี
จังหวะนั้นหมาตัดหน้ารถหักหลบแล้วเสียหลักพุ่งข้ามเลนเสยเข้าไปที่ร้านค้า
ไม่ได้เป็นอันตรายมากนะครับค่อยคลานออกมาจากรถอะ
นอนริมทางเพื่อขอความช่วยเหลือเนี่ยนะครับ เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวครับ
คุณป้าสุรัตน์บอกว่าตอนนั้นเนี่ยตื่นมาเข้าห้องน้ำได้ยินเสียงดังโครมออกไปดูช็อกเลย
รถพุ่งทะลุร้านเข้ามาฝุ่นตลบเลย
โชคดีมากว่าไม่มีใครอยู่ตรงนั้นไม่มีใครบาดเจ็บนะครับ

ห่างจากห้องที่ป้านอนประมาณสองเมตรเฉียดไป นิดเดียวเองครับ อุ้ย
จังหวะนั้นเองครับโชคดีเห็นว่าคนเจ็บเขาอยู่ข้างนอกแล้ว

ตำรวจไปตรวจสอบครับพบร่องรอยความเสียหาย
เดี๋ยวคงต้องรอสอบปากคำคนก่อเหตุ
ก็คือคนที่ขับรถเพิ่มเติมว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เขาบอกเขาไม่ได้เมานะแค่หักลบหลบหมาเท่านั้นเอง
ส่วนค่าเสียหายต่างเดี๋ยวรอคุยกับทางฝั่งร้านเฟอร์นิเจอร์
แล้วก็ร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยครับเดี๋ยวมีความคืบหน้า
รายงานให้ทราบต่อไปนะฮะ อีกหนึ่งเหตุการณ์ ค่ะ